ดูอีกคนนึงจากก้าวไกลคุณผู้ชมคุณอำมารัฐนะคะ
ซึ่งวันนี้มาให้สัมภาษณ์กับคุณภาคภูมิในเปิดปากนะคะ
ก็จากคุณอำมารัฐเนี่ยก็บอกว่ามีความเป็นไปได้สูงค่ะ
ที่เพื่อไทยนั้นจะขออภัยก้าวไกลเนี่ย
จะไม่โหวตนายกรัฐมนตรีให้กับเพื่อไทยนะคะ
ซึ่ง คุณอำมารัฐได้พูดถึงประเด็นเมื่อวาน
ที่เพื่อไทยเดินทางมาที่พักก้าวไกล
เพื่อเจรจาขอเสียงโหวตเนี่ยนะคะ
ซึ่งคุณอำมารัฐเองบอกว่าการมาของพรรคเพื่อไทย

แล้วก็ให้พักก้าวไกลเนี่ยต้องช่วยใส่ซองให้ด้วยนะคะ
แล้วที่หลายคนถามว่าพักก้าวไกลจะโหวตนายกจากพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าเนี่ยนะ
คุณอมรัฐก็ตอบบอกว่ามีแนวโน้มสูงมากที่พรรคก้าวไกลจะไม่โหวตนายกรัฐมนตรีให้พรรคเพื่อไทย
เพราะว่าจากการฟังเสียงประชาชนประมาณร้อยละแปดสิบนะคะ
คุณอมรัตน์บอกว่าประชาชนบอกว่าถ้าพรรคก้าวไกลไปโหวตให้พรรคเพื่อไทยจะมีมวลชนมาประท้วงที่หน้าพรรค
ส่วนบางคนก็บอกว่าต่อไปอาจจะไม่ไปเลือกตั้งแล้วเพราะว่าผิดหวังอย่างแรง
อีกร้อยละยี่สิบบอกว่าเชื่อมั่นในการตัดสินใจของพรรคก้าวไกล พรรคว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้น
แต่ตรงนี้ คุณอมรัตน์บอกว่าเป็นส่วนน้อยส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดคิดไปในทางเดียวกันว่าเจ็บแล้วต้องจำค่ะ
สอสอพักเก้าไกลหรือว่าคนในพักเก้าไกลตอนนี้รู้สึกยังไงฮะ
ก็ ผิดหวังแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราจะสูญเสียไม่ได้นะคะ
เราสูญเสียตำแหน่งประธานสภาสูญเสียนายกสูญเสียการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
ทั้งที่เราชนะมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะสิบสี่ล้านเสียงรวมกับฝั่งประชาธิปไตยก็ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ล้านเสียง
คือเราสูญเสีย อะไรอะไรไปหมดแล้วเพราะว่าการเล่นการเมืองแบบตรงไปตรงมานะคะ
เราก็เชื่อในสัจวาจาของเพื่อนฝั่งประชาธิปไตยด้วยกันถ้าเรายังไปโหวตให้เพื่อไทยอีกนะคะขัดคำสั่งของ
เราคือประชาชน voter เราสั่งมาแบบนี้แล้วถ้าเกิดเราทำแบบนี้ถ้าเราสูญเสีย พี่น้องประชาชนไปด้วยเราก็จะไม่เหลืออะไรเลย
เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเป็นคนที่เราแคร์แล้วเราก็ฟังเราก็ไม่ได้ตัดสินใจเองโดยลำพังค่ะ
เราก็กลับไปถามแล้วเสียงมันออกมาชัดเจนที่สุด
เท่าที่ฟังเสียงสะท้อนมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย บอกว่าถ้าเกิดก้าวไกลไปโหวตให้เนี่ยก็คือจะประท้วงหน้าพรรคบ้าง
ต่อไปจะไม่ไปเลือกตั้งบ้างนะคะผิดหวังอย่างแรงก็
แล้วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็บอกว่าเชื่อมั่นในการตัดสินใจของพรรค
พักว่ายังไงก็ว่าตามกันอันนั้นคือส่วนน้อยนะคะ
แต่ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดนะคะ
ก็คิดไปในทางเดียวกันคือคนเรามันก็เจ็บแล้วจำอะ